แต่ว่าพาไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อน

วัยเพียงแค่๑ขวบกับสิบเดือน

เล่นกับสุนัขภายในบ้านแล้วก็หายตัวไป

ผู้ใหญ่บ้านมีการระดมกำลังคนในหมู่บ้าน

พบว่ากลายเป็นศพลอยในหนองน้ำ
ซึ่งห่างจากบ้านของเด็กเพียงห้าร้อยเมตร

ชาวบ้านปะอาวตำบลปะอาวอำเภอเมือง

กำลังนำตรวจ

บลราชธานีนะครับไปดูที่เกิดเหตุ
บริเวณสระน้ำบัวใหญ่ภายในหมู่บ้านนะครับ
หลังไปพบเด็กชายสุภาชัยหรือว่าน้องฟุ๊ก
พันวัฒน์นะครับอายุเพียงหนึ่งขวบกับสิบเดือน

ซึ่งเป็นแม่ของผู้เสียชีวิตก็ให้การกับตำรวจนะครับว่า

แล้วก็ปล่อยให้ลูกชายเนี่ยน้องฟุ๊กเนี่ยนะครับ

ออกไปตามหากันทั่วบ้านแต่ว่าก็ไม่พบนะครับ
ขอให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยการประกาศ

เพื่อนบ้านก็พบร่างของลูกชาย

ซึ่งเป็นหนองบัวใหญ่ห่างจากบ้านประมาณห้ามร้อยเมตร
โดยริมสระนั้นก็มีสุนัขสองตัวที่เลี้ยงไว้

ด้านพันธุ์ตำรวจตรีโสพลประดาครับ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทร

จุดเกิดเหตุพบว่าเป็นสระน้ำขนาดใหญ่
กว้างประมาณหนึ่งร้อยเมตรยาวประมาณสองร้อยเมตร
จุดที่ไปพบศพของลูกชายนั้น
ก็ลึกประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
สภาพศพก็พบแล้ว
ไม่พบบาดแผลจากการถูกทำร้าย

จากนั้นก็เดินไปตามสุนัขที่บ้านตามไป

เพราะว่าก็เห็นว่าค่อนข้างจะมืดด้วยนะครับ

ตรวจสอบหาสาเหตุของการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปครับ